ร้องได้ให้ล้าน

แน่หรือพี่จ๋า บ

ขอมั่น ปีนี้เลิกดีวันจันทร์ น้อง
นับวันตั้งตารอ
เพลงที่สี่ มูลค่าหกหมื่นบาทนะครับ
คุณเก๋ ร้อง
ได้ครับ ไปหาลูกก็ได้นะไปหาลูกเก๋ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวเหนื่อยใจเย็นใจเย็นค่อยๆก้าวค่อยๆก้าว
อืม

ลูก ครับ อ่า

เป็นยังไงพอร้องได้ปุ๊บไปหาลูกเลยเป็นยังไง

คือพอบอกได้ปุ๊บแล้วแวบของเราคือลูกเลย

คิดว่ามาวันนี้อย่างน้อย
ไหนจะค่าแพมเพิร์ตค่าอะไรลูกไงเรามีเงินซื้อให้ลูกแล้ว
ก็จะไม่คิดว่าจะได้เยอะแบบนี้
คือที่เดินไปหาลูกเลยก็คืออยากจะบอกลูกว่าทำได้แล้วนะลูก

บอกแล้วค่ะกระซิบว่า

บอกว่าแม่มาขอให้แม่ทำได้นะลูก
ขอให้แม่ได้เงินแม่จะได้เอาเงินมาไปซื้อแพมเพิร์ตให้หนู
ไปซื้อข้าวที่หนูชอบให้หนูกิน

แล้วก็ไม่รู้เวลาจะเหนื่อยหรือจะอะไรยังไงก็แล้ว
แต่พอได้หอมแก้มเขาแล้วมันบอกไม่ถูก

กลิ่นแก้มของลูกมันหอม
บางทีมีคนถามว่าฟันเฟิร์นยังไม่ได้แปลงให้มันเลยหอมมันไปได้ยังไง

เพลงนี้มีมูลค่าแปดหมื่นบาท
คุณเก๋ฟังก่อนแล้วค่อยคิดการนะครับ
ตอนนี้ถ้าคุณเก๋ตัดสินใจที่จะหยุด ก็รับหกหมื่นบาทเลย

ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่ห้า มาเลยครับ
คุณเก๋ฟังเลยครับ
เก๋ฟังเลยครับ
กลับมาอยู่กันที่เพลงช้าเหมือนเดิมเป็นไงครับค่ะไม่ค่อยสนับเท่าไหร่นี่แหละอาจจะแบบว่าสำเนียงอ่ะน้องว่าด้วยสำเนียงแต่ว่าที่เนี้ยว่าด้วยเนื้อว่าด้วยเนื้อเพลงที่เนี้ยความง่ายความได้ของเราเนี้ยได้สักกี่เท่าไหร่ครึ่งหนึ่งแล้วกันครับครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งน่ากลั
ค่าแปดหมื่นบาทนะครับ คุณเก๋ครับ จะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้หรือหยุดครับ สู้ค่ะ สู้ครับ
ถือว่าเสี่ยงนะครับคุณเก๋ เพื่อที่จะให้ได้แสนนึงให้ได้
แผนงานแผนการยังไงวางให้ดีนะครับเขาพร้อมช่วยอยู่แล้วจาก
แผ่นป้ายยังไม่ได้ใช้เลยนะครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้หรือไม่ใช้ครับ ใช้ค่ะ ใช้ครับ
แผ่นที่หนึ่งถึงแผ่นที่หก แผ่นไหนครับ

เลือกหมายเลขสองขอให้โชคดีขอให้ได้ปั้งเลยตั้งแต่แผ่นนี้
ตัวช่วยแผ่นที่สองก็คือ
ตัวช่วยแผ่นที่สองนะครับที่คุณเก๋เลือก ก็คือ

ไม่เป็นไรจะโทรเลยไหมหรือจะเก็บไว้ก่อนก็ได้

เปิดแผ่นอื่นเผื่อมันข้ามไปเลยเราก็ไม่ต้องโทร

อย่าเพิ่งท้อใจนะครับยังมีสิทธิ์อีกสองแผ่นป้ายนะครับ

คุณเก๋ตัดสินใจเลือกแผ่นที่หกก็คือ
ตัวช่วยแผ่นที่หกนะครับคุณเก๋ครับ

ตอนนี้ที่เปิดไปแล้วที่พี่เก๋ได้
คือโทรหาคนรู้จักหนึ่งแผ่น
ฟังเพลงต้นฉบับหนึ่งแผ่น

งั้นฟังก่อนแล้วเดี๋ยวมาสรุปกันอีกทีว่าเราจะใช้หรือไม่ใช้เนาะ อ่า อืม

พอไหมฮะหรืออยากได้อีกหรืออยากเปิดอีก

คือถ้าถ้าไม่เปิดอีกคือต้องร้อง ค่ะ

ให้เบอร์อะไรใครให้ค่ะให้ไว้

ไม่อยากชวนคุยกลัวจะลืมไอ้ที่ฟังตะกี้

มาถึงเพลงที่ห้านะครับ
เพลงนี้มีมูลค่า แปดหมื่น บาท

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน

เพลง
ฟ้าเอ๋ยมีไว้

เบิ่งดาวนำกัน

ปากซอยตรงนั้น

เคยเที่ยวร่วมทาง

มาเดินเคียงข้าง

ผู้มาที่หลัง

ยา เหมือนสิ้นความหมาย
หากบ่มีอ้าย
คือเก่า ใจเหงา ก็เริ่มไหวหวั่น
ชีวิตขาดคนร่วมฝัน สิ้นแรงใจ
หากอายเพียงนี้ ยังทิ้งลง
องคงฮักใครอีกบ่ได้
ตราบที่ทุกลมหายใจ คิดฮอดแต่อ้ายนั้น
โลกคงเหงา นับจากวันนี้
ในเมื่อไม่มีอ้ายเคียงข้างกัน

เพราะว่าใจนั้น
ฮักใครบ่ได้อีกเลย
ชบุญยาวจริง

ตอนนี้มั่นใจไหมฮะ ท้ายประโยคเขาร้องว่าอะไรอะพี่เก๋รักใคร ฮักใครบ่ได้อีกเลย ฮักใคร

มาดูกันนะครับมาถึงเพลงที่ห้าเพลงนี้มีมูลค่าแปดหมื่นบาท
คุณเก๋ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เดี๋ยวนะคะ เป๊กว่าในสถานการณ์นี้นะ
คือมีความกดดันสูงหนูขออนุญาตอย่างนี้
น้องโอมน้องโอมครับ แม่คงอยากได้กำลังใจจากโอมแหละตอนนี้
อย่างที่แม่เคยบอกว่าแก้มที่หอมที่สุดคือแก้มของโอมอะนะ
เพราะฉะนั้นมาเป็นกำลังใจให้แม่วันนี้มา
พี่เก๋ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรออยู่ตรงนี้รออยู่ตรงนี้นะคะ
รออยู่ตรงนี้มามา มา อยากมานานแล้ว เออมามา อยากมานานแล้ว
อยู่ใกล้กัน กำลัง ใจที่ดีของพี่เก๋เลยก็คือลูกนี่แหละมือสั่น มือเย็น
อดกันไว้พี่เก๋กอดกันไว้แล้วรอฟังคำเฉลยไปด้วยกัน
หลังจากนี้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น รับให้ได้ อยู่กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นให้ได้ ค่ะ
นะคะพี่เก๋ขอให้พี่เก๋โชคดีค่ะ สู้ๆค่ะ ครับ ขอบคุณค่ะ
ร้องได้ ร้องได้หรือร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่ห้า มูลค่า แปดหมื่น บาท

ไม่เคยรู้สึกแบบนี้ มัน

เหมือนตัวเองทำอะไรเพื่อลูกได้